ด้วยความว่าเขามีความรักหรือเปล่านะคะ

เขาก็ดูมุ้งมิ้งมากขึ้นเลย

ฉันคิดว่าวงโอป้าเกาหลีเลยนะ
นี่แหละชื่อเพลงมาใหม่เลยนะ

แล้วก็เห็นบอกว่าลงทุนไปถ่ายไกลถึงแดนประดิบ
วิวสวยมาฝากแฟนกันเยอะเลยนะคะ

วงเนี่ยไม่โสดแล้วเหลือคนนี้อยู่คนเดียวนะคะ
ถึงขั้นต้องพึ่งเครื่องรางยอดฮิตแมลงผู้หา

เราเป็นอย่างนี้
ต้องถามคุณแฮกว่าโสดจริงหรือเปล่าคะ

เราเคยแบบ เขาเรียกอะไรชัดเจนมากเกินไปนิดนึง
มันผิดหวังผมก็เลยรู้สึกว่า
แล้วเราจะกล้าทำแบบนี้ชัดเจนกับคนอื่นอีกไหมอะไรอย่างนี้

ข้อมือ ครั้งเก่าเหมือนฝังใจ